ก็ต้องเอาหลักฐานมาดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ให้ได้
เพราะมันมีเหตุการณ์ว่าผู้สูงอายุ
ว่าเป็นฝีมือของลูกชายธาตุยาที่ทุบหัวแม่จนเสียชีวิตคาบ้าน
หลังจากมีปากเสียงทะเลาะกับผู้เป็นแม่นะครับ
แต่ว่าลูกที่ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะ
รอมอบตัวกับตำรวจแต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำนะฮะ

มีคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบัวใหญ่นะฮะ
แล้วก็ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
พบนางบานเย็นยกบัตรอายุเจ็ดสิบปี
เป็นชาวบ้านที่บ้านบัวใหญ่เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่

เสียชีวิตจากการถูกของแข็งทุบที่บริเวณศีรษะครับ
และเชื่อว่าผู้ก่อเหตุคือลูกชายผู้เสียชีวิต
ก็คือนายวีรยุทธ์อายุสามสิบหกปี
แต่ทีนี้ตำรวจนอกจากได้รับแจ้งแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาล
ตอนที่ส่งศพไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปตรวจสอบที่บ้านนะครับ
ก็ตำรวจยังไม่รู้ยังไม่ทราบว่าอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ

ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่พักจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ไปพบกับลูกเขยของผู้เสียชีวิต
ลูกเขยพาไปชี้ร่องรอยจุดเกิดเหตุภายในบ้าน
พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผมได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ภายในบ้าน
ผมวิ่งมาดูครับพบนางบานเย็นฮะซึ่งเป็นแม่ของภรรยาเนี่ยนะฮะนะครับ
ถูกทำร้ายร่างกายและผมเห็นกับตาเลยคุณนะ
ว่าลูกชายของแม่บานเย็นเนี่ยนะฮะ เป็นคนทำร้ายคุณ
เป็นคนทำร้ายจน แม่บานเย็นหรือว่าแม่ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ
ตัวเขาเองนะคุณนะประคองแม่ยายใช่ไหมเขาเรียกแม่ยายนะ
ประคองแม่ยายลุกขึ้นมากับมือ เลือดเนี่ยทะลักเต็มตัวเขาเลย อ่า
เพราะว่าเลือดไหลออกมาจากศีรษะแม่ยาเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
มาเห็นก็เป็นแบบนี้แล้วจากนั้นตัวเขาเองก็รีบพาแม่ยายไปส่งโรงพยาบาล
แต่แม่ยายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตอนมาก็เห็นนอน หงายเลือดออกตามหัวแล้วก็ตาปิด ครับตาปิด
ผมก็เลยไปเรียก ญาติให้มาดูมาแบบเป็นพยานในการเห็นเหตุการณ์ด้วยกัน
พอเสร็จก็เลยจับชีพจรชีพจรหยุดเต้นแล้วก็เลยปั๊มหัวใจแก
ปั๊มหัวใจเสร็จก็เลยรีบอุ้มขึ้นรถแล้วก็ ขับไปห้องฉุกเฉินเลย
ครับหมอก็ปั๊มหัวใจอยู่สี่รอบไปมาไปมาสี่รอบจน
สุดท้ายก็ทนไม่ไหว
เนี่ยการให้ข้อมูลของทางลูกเขยผู้เสียชีวิตก็ไปสอดคล้องกับทางเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านก็คือคุณลุงสุรชิตศรีวุฒิพงศ์บอกว่า
ผู้ก่อเหตุลูกชายของผู้เสียชีวิตไม่มีงานทำนะ
แล้วก็เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็มีนิสัยชอบทะเลาะกับแม่
ก่อนเกิดเหตุแม่กำลังดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน
และระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุมีปากเสียงกับแม่แต่ไม่ทราบว่าทะเลาะกับแม่ของเขาเรื่องอะไร
และคาดว่าการฆ่าแม่ตายเนี่ยฆ่าตอนที่พ่อซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
เห็นเหตุการณ์ด้วยคุณ เห็นกับตาด้วยนะฮะไปฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะฮะ เที่ยที่หนึ่งห้องโอ้ยเที่ยสองห้องโอ้ยเที่ยสามโอ้ยบัดนี้เงียบปิ๊บ บัดนี้เงียบไปเลยบักนะมาจากพ้นเลาะเทียง มาแล้ว มาเห็นเบิดหงายนอนหงายแล้วบัดนี้แล่นไปหาพ่ออยู่พ้นเขายืนอยู่พ้นมาจากงาน
เขา ไปขอเบอร์มือถือเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ดอก มึงกับแม่มึงหอดใช้รถเก๋งไปโรงพยาบาลเลยตายแล้ววันซี่ตายหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะคดีนี้ตำรวจยังต้องสอบสวนกันต่อนะครับ
พนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่ได้เชิญตัวญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงร้องของผู้ตายมาสอบปากคำนะครับ
อย่างหนึ่งต้องหาหลักฐานเอาผิดลูกชายที่คาดว่าเป็นคนก่อเหตุนะเพราะเจ้าตัว
ยังปากแข็งให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
อาวุธในการก่อเหตุก็ยังไม่พบ
และอีกอย่างนะผู้เป็นพ่อที่ป่วยติดเตียง
ก็ไม่สามารถให้การได้ใดเลยนะคุณนะ

เพื่อดำเนินคดีแล้วก็ปิดคดีนี้ต่อไปนะครับ